ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ยังอายุน้อยกันทั้งนั้นเลย
เป็นเยาวชนนะคะคือเด็กผู้ชายอายุสิบหกปี
ถูกเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ที่เป็นเพื่อนรุ่นน้อง
เอามีดแทงจนได้รับบาดเจ็บ
สุดท้ายเนี่ยตัวเยาวชนอายุสิบสี่ที่เป็นผู้ก่อเหตุ

แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องแทงก็เพราะว่า
คนเจ็บไปแอบดูแฟนสาวของเขาอาบน้ำ

คนเจ็บมีดปักอยู่ชายโครงขวา

อายุสิบหกนะเด็กผู้ชายคนเจ็บนะคะ
ถูกเพื่อนรุ่นน้องอายุสิบสี่แทง

กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
ต้องปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลกระบี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อวานนี้ ตำรวจสภ.เมืองกระบี่ได้รับแจ้งว่า
มีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บที่หน้าบ้าน
ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ตำรวจไปถึงเนี่ยค่ะก็เจอคนเจ็บนอนรอขอความช่วยเหลืออยู่
อย่างที่บอกว่าคนเจ็บเป็นผู้ชายอายุเพิ่งสิบหก

มันเป็นมีดมีดพับปลายแหลมนะคะ

อยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง

พ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณหกคน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคัน
พอมาถึงถีบประตูบ้านกันใหญ่เลย
ตะโกนเรียกลูกชายพ่อที่นอนอยู่ในบ้าน

พ่อก็ตามออกไปดูด้วยด้วยความเป็นห่วงลูก
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ถามหาลูกชายอะนะ

ไปแอบดูแฟนเขาอาบน้ำใช่ไหม
แต่ลูกชายพ่อก็ยอมรับผิดไปตรงนะ

จังหวะนั้นก็มีคนมาทำร้ายลูกเลย
พยายามจะไปช่วยจะไปห้าม

งลูกชายจนบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหนีกันไป

มันไม่ตอบ อันนี้ตอนเด็กๆมันมันแม่เคยเล่าว่าไปจับ

ผมว่าไปทำกันเป็นนั้นไอ้นู่นว่าทำไมทำเพื่อนเป็นนั้นไอ้คนก็ว่านะไอ้มึงไปแทงเขาทำไม อ๋อก็มีมีคนพยายามห้ามอยู่ อ่าเพื่อนเพื่อนของเขาเนี่ยผู้ชายเนี่ย
พ่อบอกว่ายอมรับแล้วขอโทษแล้วแต่ก็ยังโดนทำร้าย
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหกคน
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาและมอบตัวนะคะ ครับ
เด็กชายเอนามสมมุติอายุสิบสี่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนแทงจริง
บอกว่าโกรธมากไม่พอใจที่คนเจ็บไปแอบดูแฟนสาวเขาอาบน้ำที่บ้าน
ก็เลยตามมาคุยตามมาถามระหว่างคุยมันโมโหอะ
มันโมโหมากก็เลยลงมือก่อเหตุแบบนี้
ก่อนหน้านี้คนเจ็บก็เคยทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับกลุ่มเพื่อนของเขาอยู่แล้ว
ยืนยันว่าทำคนเดียว รับคนเดียวเลยคุณผู้ชม
รับคนเดียวทุกอย่างบอกคนอื่นที่มาด้วยแค่มาด้วยเฉย
เป็นเรื่องเรื่องนี้มาอีกเรื่องแล้วคือเรื่องเพื่อนผมกับน้องผม
พยายามจะเอามือนั้นไปลูกค้าเพื่อนผมบอกมา
อืมตำรวจสพเมืองกระบี่ก็เลยควบคุมตัวไปนะคะ
แต่ควบคุมตัวทั้งหกคนเลยนะคะทั้งกลุ่มเลย
ไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่สพเมืองกระบี่ค่ะ
ด้วยความเป็นเยาวชนก็ต้องประสานเรียกผู้ปกครอง
ของทั้งหกคนมารับทราบพฤติกรรมของลูกหลานด้วย

ร้อยตำรวจเอกวิทยาหนูกูลรองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี
เรียกคุณพ่อของคนเจ็บนายปรีชาอายุหกสิบสองมาสอบปากคำเพิ่ม
ในฐานะพยานนะคะแล้วก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุหกคนนะคะเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง
ตำรวจควบคุมตัวไว้ทุกคนเลยค่ะ
จะแจ้งข้อหานะคะไม่ใช่ก่อเหตุคนเดียวหรอก
เหมือนที่พ่อของคนเจ็บบอกมีคนนึงมาทำร้ายพ่อมาห้าม
อีกคนนึงก็มาทำร้ายพอพ่อมากันอีกคนนึงมาแทงอย่างนี้ค่ะ
กลายเป็นว่าโดนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แต่ว่ามือแทงที่ยอมรับสารภาพเนี่ยโดนข้อหาเพิ่ม
เรื่องของการพามีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
แต่คนอื่นจะโดนข้อหาอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเดี๋ยวต้องรอก่อน
กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนค่ะ
มันก็จะต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

ต้องมีสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำตามขั้นตอนนะคะ

ที่ถูกแทงพ้นขีดอันตรายแล้ว

ก็จะต้องนำตัวไปสอบปากคำด้วยเช่นเดียวกัน
คือถ้าฟังจากคุณพ่อของน้องที่บาดเจ็บ
เนี่ยเอาละน้องไปแอบดูเขาอาบน้ำจริง
ค่ะน้องเขายอมรับน้องเขาขอโทษ

น้องก็ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นใช่ไหม
อย่างเช่นก็ไปแจ้งความไปอะไรยังไงก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปแทงเขาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ